อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนั่งรถตู้ แล้วมีการทำร้ายร่างกายอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ ถึงขั้นแบบจิกผมกันเลยนะ อะเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนค่ะ อืม ครับ โอ้โฮ
เหตุการณ์นี้เดี๋ยวดูนะคะ ทางฝั่งสีเหลืองลูกศรเหลืองเนี่ยเป็นผู้เสียหายสีแดงเนี่ยคือคนที่มาจิกผม คือเขาเอามาโพสต์ใน
ส่วนคู่กรณีที่จิกผมเธอเนี่ยมาทีหลังแต่ว่าจะนั่งแถว
หน้าเหมือนกันก็เลยมีการเถียงกัน ทีนี้โชเฟอร์รถตู้เนี่ย
มาขอบอกว่าให้เธอไปนั่งแถวหลังได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิด
ยังเถียงกันอยู่แบบนี้รถมันจะออกไม่ได้เธอก็เลยกลัว
ไงว่าเดี๋ยวคนอื่นจะเดือดร้อนทั้งที่จริงแล้วตัวเธอ
เนี่ยเอากระเป๋ามาจองที่นั่งไว้ก่อนแต่ก็ยอมนะยอมตามที่
คนขับรถตู้ขอร้องจะได้จบๆอะรถตู้ก็จะจะได้ออกไปแต่
ปรากฏผู้หญิงชุดเข้มชุดดำคนนี้ค่ะ ยังไม่หายโกรธ
นะ ด่าเธอลอยๆอยู่ดีๆก็พูดมาคุณทัศนัยนิสัยแย่นิสัย อืม
ไม่ดีนิสัยเลวพูดมาแบบนี้ คือพูดตลอดทางเลยค่ะจนมาถึง
อนุสวรีทีนี้พอลงจากรถตู้มาเนี่ยมันก็เลยเป็นคลิปแบบ
ที่คุณผู้ชมเห็นกำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนไปรถไฟฟ้าแต่
ปรากฏว่าโดนผู้หญิงชุดดำเนี่ยมาจิกหัวหน้าหงายเลย
เธอก็เลยไปขอภาพวงจรปิดจากร้านเบเกอรี่ตรงจุดที่เกิด
เหตุเอาคลิปนี้ ไปเป็นหลักฐานแจ้งความที่สนพญาไทคลิป
ที่เอามาโพสต์เนี่ยไม่นานคุณผู้ชมประมาณครึ่งนาทีเท่านั้น
เองแต่เธอบอกว่าที่เอามาโพสต์จะขอพลังโซเชียลขอเบาะ
แสของคนนี้หน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้เธอคือ
ใครจะได้ให้มารับโทษตามกฎหมายต่อไป แล้วล่าสุดเนี่ยนะคะเธอ
ก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะเธอไปตรวจร่างกายที่
โรงพยาบาลมานักข่าวก็เลยถามอันนี้เป็นภาพตอนที่เธอไปตรวจ
ร่างกายก็เลยถามบอกว่าเอ๊ะเนี่ยแบบเป็นอะไรมากหรือเปล่าคือเธอ
บอกว่ามันก็มีอาการแหละเพราะว่าหลังจากที่โดนจิกหัวเอาจริง
พอดูก็แรงเหมือนกันนะหน้าหงายแบบนั้นนะคะซึ่งเอ่อเธอ
บอกว่าเธอมีอาการปวดตึงลงมาที่คอแล้วก็ไหล่แฮชแท็กตรวจ
เช็คร่างกายแฮชแท็กเพื่อนผู้ไม่ยอมให้เพื่อนมาคนเดียวแล้ว
เธอก็แท็กเพื่อนอีกคนนึงใช่คือมีเพื่อนพาไปตรวจ
ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ์ทีนี้เธอก็จะเอาใบรับรองแพทย์เนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจที่สนพญาไทช่วงเที่ยงของวันนี้
ต่อด้วยนะคะ ครับเออการแย่งกันนั่งเบาะหน้าทำไมถึงต้องมาทำร้าย
ร่างกายกันแบบนี้นะฮะแล้วคนที่เขาโดนดึงผมเขาก็มาก่อนด้วยนะ ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเจอแล้วก็ดำเนินคดีไปนะครับ